เรามาพูดกันด้วยเรื่องความเป็นจริงนะฮะอย่าเอาเรื่องเท็จมาพูดกัน
โกหกในสภาผมไม่ชอบแต่ก็แล้วแต่ท่านละกัน
เรื่องที่สองเนี่ยท่านฮะ ที่เกี่ยวกับ
เขาใช้คำว่าการสลายการชุมนุม ท่านประธานครับ
ที่จริงนะฮะการสลายการชุมนุมคือการไม่ให้อยู่เลยนะฮะ
คือไปเลย ที่จริงกระบวนการขั้นตอน
ก็พัฒนากันมาเรื่อยฮะวันก่อนก็มีท่านผู้แทนฝ่าย
ของเราก็มีมาตรฐานที่ผมเล่าให้ฟังมันมีขั้นตอนในกระบวนการ
ทั้งหมดมันมี เจ็ดแปด ขั้นตอนเนี่ยท่านประธานครับ
ในการสลายการชุมนุมแต่วันนั้นผมคุยกับน้องๆนะฮะ
ก่อนอื่นฝากไปถึงท่านที่ไม่เห็นด้วยด้วยนะฮะท่านฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรีไม่เคยสั่งอะไรให้ไปสลายความชุมนุม
ผมขอพูด ดังๆหลายครั้งนะว่าท่านนายกไม่เคยสั่ง
เป็นหน้าที่ของข้าราชการประจำ
ที่จะต้องดำเนินการ ไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
ท่านเรียกร้องเหลือเกิน ให้ปล่อยตัวคนนู้นคนนี้
เรียกร้องเหลือเกินว่าไม่ให้ดำเนินการกับคนนู้นคนนี้
ที่จริงเนี่ยนะฮะณเวลานี้เราก็พยายามผ่อนคลาย

ไม่ได้การมีการดำเนินคดี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องที่ไปร่วมชุมนุม
จริงบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
เราก็ให้ความอารุมอร่วย
แต่จะมีบ้างนะฮะจะไม่ให้มีเลยได้ไหมท่านประธานครับ

แล้วจะให้เจ้าหน้าที่ของบ้านของเมือง
อยู่เฉยทำไปเลย

มีคนไปยืนด่าหน้าบิดาของท่านน่ะ

แล้วตำรวจบอกว่าคนด่านั้นก็คือคนที่พิเศษ

ผมก็จะได้ไปบอกหลายคนว่า
บางคนนี่มันอาจจะต้องนู่นนี่นั่นอะไร

ร่วมการชุมนุมตั้งแต่สิบสี่ตุลา
ผมอยู่ที่ธรรมศาสตร์
วันนี้เป็นครั้งแรกที่เปิดเผยนะฮะ
ผมร่วมชุมนุมกับนักศึกษาสมัยนั้นฮะ
ประเด็นไม่ใช่อย่างนี้ครับท่านประธานฮะ

จะมีป้ายพระบรมชายลักษณ์ของล้นเก้ารัชกาลที่เก้า
รวมทั้งสมเด็จพระราชินีพระบรมสานุวงศ์
เพราะเราถือว่าทรงอยู่เหนือสิ่งอื่นใด
บ้านเมืองมีทุกวันนี้เพราะท่านนะฮะ

รักผืนสาผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้พวกเราหรือเปล่า

ผมก็แอบฟังเนี่ยนะตอนหลังพัฒนาไป
การชุมนุมใหญ่ๆก็มีตั้งแต่สิบสี่ตุลาหกตุลาหนึ่งเก้า เรื่อยมา
เรื่อยฮะพฤษภาธมินมาถึงนปชกปปส.
ขออนุญาตเราไม่ได้เสียหายอะไรครับผมเอ่ยเฉย
มันก็เป็นเรื่องผมเนี่ยฮะไปเฝ้าดูแม้แต่ครั้งนี้ผมก็ไปฮะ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
ท่านพูดอย่างนี้ท่านฮะ มันเป็นการใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมถึงกลับมาว่า ในวันนั้นนะฮะ เราไม่ใช่สลายการชุมนุม
ผู้ควบบัญชาเหตุการณ์ เขามีวิจารณญาณฮะ
เดิมทีท่านท่านตั้งท่านชุมนุมอยู่ที่ไหนฮะท่านประธานครับจำได้ไหม
ชุมนุมอยู่ที่แยกราชประสงค์ฮะ ยังห่างยังไกล
เขตพระราชฐานพอสมควร ตามพรบชุมนุมสาธารณะเนี่ย
หรือแม้แต่ทางพรกฉุกเฉินมาตราสิบเอ็ดชุมนุมสาธารณะมาตราเจ็ด
บอกไว้เลยฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรในรัศมี
ผมเชื่อว่าใครก็ตามเนี่ยที่ทำหน้าที่ตรงนั้นต้องขอคืนพื้นที่ฮะ
แล้วท่านนี่ฮะผมดูทีวีนะฮะวันนั้นผมไม่ได้ไป
ก็ดูทีวีถ่ายทอดสดฮะ ปรากฏว่าไงท่านประธานฮะ
ตั้งแต่ประกาศ ขอให้น้องๆกลับบ้านท่านนะ
ขั้นตอนที่สองว่าไง ถ้าไม่กลับก็จะเป็นต้องฉีดยามนะ
นี่แค่ขั้นตอนที่สองฮะยังไม่ไปเป็นข้อ ขั้นตอนที่สามเลยแก๊สน้ำตาไม่มีฮะ
อาจจะผสมสารอะไรบ้างก็เป็นเพียง น้อง คนที่โดนฮะ
สามารถที่จะลบล้างได้ด้วยลำพังไม่ต้องถึงกับเป็นอันตรายมากมาย
ขั้นที่สี่ใช้กระบองขั้นที่ห้ากระสุนยางตาข่าย
ถึงมาใช้กระสุนจริงแต่ก็โยงข้างล่าง
หรือบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้ไม่ต้องมีกฎหมายแล้ว
ถ้าท่านบอกว่าได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกกับท่านยังไงดี
อันนี้เป็นข้อที่จริงจริงนะท่านประธานแล้วท่านเห็นไหม พอ
น้องไปแล้ว ตำรวจเราตามไปไหมท่านประธาน
พอพ้นจากเขตรัศมีเขตพระราชฐานแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายไม่มีใครติดตามเลยฮะ
ให้น้องไปสบายไม่ได้ลุกไล่อะไรแต่ขอตรงนั้นนะ
มันเป็นเหตุที่ผิดต่อกฎหมายโดยชัดเจนนะครับ
ก็เรียนไว้ด้วยความเคารพ